จำนางตูเซอร์ได้ไหมฮะนางตูซานะเป็นหญิงสาวชาวเมียนมา
เมื่อวานนี้ที่ทางหมอปลาเขาไปช่วยดูอาการให้
เพราะว่าสามีเขาร้องขอความช่วยเหลือมา อืม
บอกว่าโอ้โหไม่รู้ถูกผีอะไรเข้าสิงเนี่ย
นักข่าวถามบอกชื่อพริก อ๋อแล้วเธอร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดนะ อ่า
บอกชอบร่างนี้เหลือเกินแต่เข้าสิงมาสองเดือนกว่า
คือสามีบอกไม่ต้องทำมาหากินกันแล้วนะปกติก็ขายโรตี
พาเมียตระเวนหาหมอทั้งหมอโรงพยาบาลหมอ ร่างทรงหมอดูอะไรก็แล้วแต่
คือทางหมอแผนปัจจุบันทางหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยหมอก็บอกว่าก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
นะฮะอันนี้อันนี้ที่สามีเขาบอกนะ ร่างทรงหมอดู พาไปไล่ผีก็ไม่หาย
ต้องถึงมือหมอปลามือปราบสัมภเวษีเนี่ย
คือไม่ได้ไปทำมาหากินไม่เท่าไหร่ทองที่มีอยู่น้ำหนักสามบาทเอาไปขาย

ใช่ฮะนี่จับหมอปลาจับ
ถึงขั้นเก้าอี้หักสะบัดไปสะบัดมา
หมอปลาบอกไม่ใช่อาการทางจิต ไม่ใช่อาการทางจิตประสาท
ผมสัมผัสได้ลักษณะเหมือนกับมันมีอะไรบางอย่างจริง

เอาอย่างนี้ พาขึ้นรถไปบ้านหมอปลาที่จังหวัดเพชรชบุรีเลย
เดี๋ยวเอาไปรักษาอาการให้ที่นั่น
ก็มีสามีไปด้วยมีลูกชายอีกคนนึงแต่ยังมีลูกอีกสองคนอยู่ที่ห้องนะฮะ เขา
พักอาศัยอยู่ที่ บ้านเอื้ออาทรครับแถวคูบอนฮะเมื่อวานนี้ก็พาไปเรียบร้อยนะครับ
วันนี้เราเลยไปตามดูอาการกันหน่อยนะฮะแต่ว่าดูเหตุการณ์เมื่อวานนี้
ไปดูนิดนึงกันแล้วกันตอนที่หมอปลาเขาพยายามไปสัมผัสไปช่วยนะครับ

โอ้โหนี่ อื

นี่คุณคารินเมื่อวานนี้ก็ไปทำข่าว
ถามพี่คือใครบอก

หมอปลาพานางตูซาไปที่บ้านเพชรชบุรีตั้งแต่เมื่อวานวันนี้

ว่าความคืบหน้าทางอาการเนี่ยเป็นยังไงบ้าง

อุ้ย ผอืดผอมอาเจียน นะ
เดี๋ยวจะมีคำตอบให้จากหมอปลาว่าเธออาเจียนเกิดจากอะไร
คือวันนี้นางตูซาอาการดูดีขึ้น
แต่เธอบอกเรื่องเมื่อวานนี้ที่ท่านผู้ชมเห็น
เธอจำไม่ได้เลยนะ จำไม่ได้เลยนะ
ว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ
คือตอนนี้เธอเป็นห่วงก็คือเป็นห่วงลูกนะ
ที่ยังอยู่ที่ห้องนะมีลูกอยู่นะครับ
เดี๋ยวฟังหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่สบายเขาร้องไห้แล้วเขาไม่มีตังค์ให้บางอะไรหาจำไม่ได้เลยเขาเป็นยังไงเขาไม่รู้เขามีอะไรที่บ้าน
แล้วเขาลูกสามคนแล้วเขาบอกไปยังไงไปยังไง
ลูกก็บอกว่าแล้วเขาช่วยให้แล้วเขาหมอปลา
จะอยู่กะกะตั้งใจอยู่กี่วัน
มาพี่วัน สอง

ก็ดูจนอาการมันให้มันดูว่ามันมันมันดีมาก

แบบไม่เหมือนตอนที่โดนผีเข้าอะครับ

แล้วที่ว่าดีดียังไงอาการเป็นไง

ยาพริกไทยวันละสองขวด

ครับ ดีดีใจครับ
ลูกชายก็บอกแม่อาการดีขึ้นเลย

ที่ครูบอลนะฮะที่ห้องที่เขาอยู่กันนะ
ก็เลยบอกอยากจะกลับให้เร็วที่สุดนะครับ
หมอปลาบอกว่าเมื่อวานนี้พอมาถึงเนี่ย
ที่ลูกชายบอกแม่ดื่มน้ำพริกไทยอะไรใช่ไหม
หมอปลาบอกมันคือน้ำพริกไทยสดต้ม
ให้ดื่มไปสองขวดพอมาถึงที่เห็นอาเจียนนี่นี่

ทำไมต้องให้ดื่มน้ำพริกไทยสดเนี่ยที่เอาไปต้มเนี่ย
เพราะต้องการให้อาเจียนเอาอาหารเก่าที่อยู่ในท้องเนี่ยออกให้หมด
อาจจะเป็นเรื่องของความเชื่อหรือจะอะไรยังไง
อาหารเก่าไปกินอะไรไว้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ

จากที่จำอะไรและจำอะไรไม่ได้เลย

ตอนนี้อาการดีขึ้นสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว

ความจริงเนี่ยพรุ่งนี้ก็ให้กลับบ้านได้นะ

แต่หมอปลาบอกว่ายังไม่สะดวกไปส่ง
เดี๋ยวรอหลังเข้าพรรษากันแล้วกัน
อาทิตย์ยี่สิบห้ากรกฎาคมนี้

ซึ่งสภาพวันนี้กับเมื่อวานเนี่ย
ยังฟ้ากระเหวเลย

เพราะก่อนที่เราจะพามาที่เพชรบุรีเนี่ย
ตูซานเนี่ยจำไม่ได้

แต่วันนี้ถามว่าเขาหายมากี่เปอร์เซ็นต์

เหลือแค่อาการปวดตามเนื้อตามตัว
ผมก็บอกเขาว่าอาการที่เขาปวดตามเนื้อตามตัวเนี่ย
มันเนื่องจากว่าตัวเขาเนี่ยไม่หลับไม่นอนมาตกเกือบสองเดือน
แล้วก็มีการร้องรำทำเพลงเดินอยู่ในห้อง
ตั้งสองเดือนมันก็เกิดอาการของคนปวดเมื่อย

พริกไทยสดต้มอย่างเดียวเท่านั้น นะ
แล้วเขาก็ดีเลย นะ
แต่พอเขากินน้ำพริกไทยสดต้มเนี่ย
สิ่งที่มันแปลกคือเขาอ้วกออกมาหมดไส้หมดพุง
พออ้วกเสร็จปั๊บเขารู้สึกตัวเลย